พูดคุยเรื่องประเด็นร้อนทางด้านการเมืองกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมแก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก
ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแหลก
แล้วจะบอกว่าสอสอจากกลุ่มสามมิตรก็คงจะเป็นเช่นนั้นแหละค่ะ

ชาวบ้านเรียกว่าเปิดหน้าชกแล้วนะคะ

ทำตามเงื่อนไขห้าข้อด้วยกัน
ข้อเรียกร้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ

ถึงรอยร้าวของพักร่วมรัฐบาล

วันนี้เนี่ยตอนนักข่าวถามนายกไม่ตอบ
สีสักประมาณ สองสาม แผ่นให้กับนักข่าว
ใจความสาระสำคัญบอกว่า
นายกรัฐมนตรีรู้สึกไม่สบายใจ
แล้วก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชน

พักเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากที่ผ่านมามีข่าวสารความขัดแย้งภายในพรรคภายในพรรคปรากฏตามสื่อต่างๆมากมายยืนยันนายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแม้
จะมีปัญหาอยู่บ้างในการบริหารภายในพัก

มีสมาชิกจากหลากหลายกลุ่ม

พึงพอใจแต่สิ่งสำคัญคือ

มีความเชื่อมั่นในรัฐบาล
และทุกพักการเมืองให้มากที่สุด

ทุกอย่างจะเดินหน้าต่อไป

ปฏิรูปทางการเมืองของรัฐบาล

เพื่อไม่ให้การเมืองกลับไป

นั่นเป็นสารจากท่านนายกรัฐมนตรี

ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการประชุม
ร่วมกันนะคะสำหรับสามสิบสส.

บอกว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
บอกว่าจะเปลี่ยนไปอยู่อุตสาหกรรม

นายอนุชานาคาสัยนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่ม

ร่วมกันว่าออกมาได้ห้าข้อ

บอกว่านายสุริยะมีความเหมาะสม
ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ

ข้อที่สอง สามโคต้านี้
เหมาะแล้วและก็มีความสามารถ

รัฐบาลได้อย่างเป็นรูปธรรมรูปธรรม

เปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรี
รัฐบาลจะขาดคนที่มีความ

ไปทำงานที่ตำแหน่งเหมาะสม

บอกว่าถ้าผลคอรมอออกมาแล้ว
แล้วมันนิ่งแล้วเนี่ยมันไม่เป็น

กลุ่มสามมิตรจะแถลงจุดยืน
การร่วมรัฐบาลอีกครั้ง

ไม่แน่ใจจะแตกหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการประชุม
สส สามสิบ สสจากฝากฝั่งกลุ่มสามมิตร
ในส่วนของพักพลังประชารัฐนะคะ

นายศิราเจนจาคะสสกรุงเทพมหานคร
ของพักพลังประชารัฐเนี่ยท่านนี้นะคะ

เรื่องของการเรียกร้องให้นายสนทิรัฐ

ซึ่งถือว่าเป็นแม่บ้านที่จริงแล้วต้องดูแลทุกอย่าง
ที่ผ่านมาคุณสนทิรัฐคุณบริหารงานผิดพลาดมาตลอด

แล้วคุณศิระให้ข้อมูลให้ข้อความน่าสนใจบอกว่า
คุณสนทิรัฐเป็นภัยต่อความมั่นคง

เป็นภัยต่อความมั่นคงของพักและรัฐบาล

เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะกำจัดจุดอ่อน
คุณควรที่จะไม่รับตำแหน่งใด
ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ทั้งสิ้น
แต่ถามต่อว่าจะขับออกจากสมาชิกพักไหม

เป็นยังไงถามใจท่านดูนะคะ